เรื่องของอุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
อืมแม่ค้าขายต้นไม้คนหนึ่งเขาไปนั่งถอนหญ้าอยู่หน้าร้าน
นั่งหันหลังถอนหญ้าอยู่สักพักรถกระบะมาจากไหนก็ไม่ทราบ
ชนเข้าเต็มแรงเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมนะรถกระบะเสียหลักมานะฮะนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านขายต้นไม้สมชายพันไม้ที่แยกสูงเนินตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัด ปราจีน
บุรีไปพบศพนางวิรัติจันเกิดทรัพย์อายุหกสิบสองปี
เสียชีวิตคาที่อยู่ใต้ล้อรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงิน
หากออกไปสักยี่สิบเมตรได้
บรอนเงินด้านหน้าพังเสียหายยับเยินนะครับ
จากการสอบสวนนายสมชายมีลักษณ์เป็นลูกเขยของผู้ตาย
บอกว่าคือตอนแรกตัวเขาเองยืนรดน้ำต้นไม้อยู่
แล้วแม่ยายเนี่ยผู้ตายเนี่ยนั่งถอนหญ้า
อยู่ในถุงเพาะชำต้นไม้ที่ที่หน้าร้านติดกับถนนเลยนะครับ
แล้วก็มีการเกิดเหตุการณ์คือรถเก่งออกจากซอย
และพุ่งไปชนท้ายรถกระบะที่ขับมาทางตรง
กระบะเนี่ยยางแตกเลยแล้วก็เสียหลักพุ่งเข้าไปชนที่หน้าร้าน
แล้วแม่ยายเขานั่งอยู่ตนเองเนี่ยกระโดดหลบทัน
แต่แม่ยายนั่งหันหลังถอนหญ้าอยู่คุณผู้ชม

กระบะขับเข้าไปพุ่งชนอย่างแรงเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
เพื่อไปตรวจชนะสูตรศพต่อไป
ตอนนี้ตำรวจก็ได้สอบสวนคนขับ
ทั้งสองคันทั้งเก่งทั้งกระบะแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
เพราะว่าร้านต้นไม้เนี่ยมันชอบชอบไปตั้งอยู่ริมถนนไงนะระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ